ก่อนจะพาคุณผู้ชมไปดูรีวิวแบบเพลินตานะคะ
พาไปดูเรื่องนี้ก่อนมันอิ่มใจ
เขาบอกน้ำตาท่วมร้านเลยค่ะ
เรื่องราวเอาไว้บอกว่ามีพ่อลูกเป็นคุณพ่อกับลูกสาว
คุณพ่อเนี่ยพาลูกสาวมาทานชาบูที่ร้านร้านหนึ่ง

แต่ปรากฏว่าพอมาถึงเห็นราคาหน้าร้าน
คือลูกสาวส่วนสูงเกินส่วนสูงเด็กแล้ว
ก็จะมีคิดราคาราคาหนึ่ง

ใช่ค่ะคือเขาเตรียมเงินมาไม่พอสำหรับสองที่นะคะ

เนี่ยเออสุดท้ายคือตกลงกันอยู่นานมาก

สุดท้ายพนักงานไปบอกเจ้าของร้านว่า

คือที่แรกเนี่ยก่อนที่พนักงานจะไปบอกเจ้าของร้านเนี่ย

เดี๋ยวเราไปหาอย่างอื่นกินกันก็แล้วกัน
ใช่เพราะว่าคือลูกสาวเองก็เห็นใจคุณพ่อเหมือนกัน

พนักงานไปบอกเจ้าของร้านว่าเออมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น

นั่งทานเลยทานทั้งคู่ทานฟรีไม่คิดเงิน

ใช่แล้ววันเกิดน้องปีหน้าพามาอีกนะคะ

โอ้โหคนชื่นชมกันเยอะมากเลยค่ะ
เห็นบอกเจ้าของร้านบอกวันเกิดคุณพ่อก็มาได้นะ

คือทั้งคุณพ่อและทั้งน้องอะ

บอกไม่เป็นไรนี่นี่ให้นั่งทานกันเถอะ คุณน่ารักจริง
คือน่ารักทั้งคุณพ่อน่ารักทั้งเจ้าของร้าน
นี่ค่ะแล้วทั้งคู่ก็ได้กลับมาทานชาบูกันนะคะ
ร้านนี้ชื่อว่าฮาโหลชาบูค่ะอยู่ที่อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยอง

เจ้าของร้านคือคุณพานุมาตรเป็นคนโพสต์เรื่องราวนี้เอาไว้เอง
เขาบอกว่าโอ้โหนอกจากคุณพ่อกับลูกสาวจะร้องไห้ขอบคุณแล้ว
พนักงานในร้านอะร้องไห้น้ำตาแตกอีกแล้วเห็นนี่ไหมคะ

เจ้าของร้านน่ารักมากบอกให้พนักงานแอบไปซื้อเค้ก

หลังจากรู้ว่าวันเกิดหนูน้อยคนนี้

จัดเต็มให้เลยให้ทานฟรีแล้วไปซื้อเค้กมาเตอร์ไพรส์ให้อีกด้วยค่ะ

อิ่มอกอิ่มใจ
มันอิ่มใจจริงนะมันไม่ได้อิ่มแค่ท้องอย่างเดียวอะค่ะ

ทุกคนแบบนี่เนี่ยเห็นไหม พ่อคือแบบ เนี่ยพ่อยกมือปาดน้ำตาเลยอะ
โอ้โห คือคุณพ่อเขาก็ได้ดูแลลูกสาวตอนกินปิ้งย่างอะนะชาบูอะนะ
เขาบอกป้อนลูกพยายามแบบทำให้ลูกลวกให้ลูกแล้วก็ป้อนให้ลูกทานอย่างนี้

พนักงานเขาก็นั่งน้ำตาตกด้วยความแบบอิ่มใจด้วยความดีใจตื้นตันใจเหมือนกันนะคะ

เราก็เลยส่งผู้สื่อข่าวลงไปที่ร้านนี้เลยฮาโหลชาบูนะคะ
เพราะคนแชร์คลิปนี้ชื่นชมกันเยอะเหลือเกิน
ร้านนี้อยู่ที่ตลาดชุมแสงค่ะ
ไปถึงเนี่ยเขาบอกอุ้ยลูกค้าเพียบเลย
นี่ร้านนี้ร้านนี้ฮาโลชาบูเนี่ยนะคะ
ได้คุยกับคุณพานุมาเจ้าของร้านและเจ้าของโพสต์เรื่องนี้แหละ
บอกว่าเพิ่งเปิดร้านเองนะเพิ่งเปิดได้ห้าเดือน
และที่โพสต์เรื่องราวนี้ลงไปเพราะว่าประทับใจความรักของพ่อลูกคู่นี้จริง
แล้วเธอเองก็รู้สึกว่ามีความสุขด้วยที่ได้ช่วยเหลือเขา
ก็เลยอยากจะเก็บเรื่องราวนี้ไว้เป็นความประทับใจ
พนักงานทุกคนที่อยู่ในร้านวันนั้นก็ประทับใจและมีความสุขเหมือนกัน
ได้เห็นความรักของพ่อที่มีต่อลูกแบบนี้เนี่ยแหมน้ำตามันก็พานจะไหลออกมาเหมือนกัน
ดีใจเหมือนกันนะเพราะว่าตอนที่โพสต์เรื่องราวไปก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
ถ้าอยากจะเก็บเป็นความทรงจำของตัวเองก็เห็นว่าคนเข้ามาชื่นชมกันเยอะเลย
ใช่ว่าเขามาขอทานคือเขามีเงินมานะคะ มาตั้งใจจะมาทานแต่แบบแค่เงินไม่พอเพราะเขารู้ว่าลูกเขาแบบอาจจะคิดว่าลูกเขาไม่เสียเงินแต่ด้วยความสูงน้องอะ
คือถึงเกณฑ์เสียเงินแล้วเขากำลังจะลุกออกจากร้านไปแล้วเขาแบบอาจจะเตรียมเงินมา
ไม่พออะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดแต่แบบว่าลูกค้าจะไปแล้วไปเรียกลูกค้ามานั่งทานเลย
ไม่เป็นไรไม่มีเงินก็ไม่เป็นไรก็ก็ทานไปเลยแล้วเพราะเอิญก็มา
ว่าเป็นวันเกิดน้องอีกเราก็เลยแบบให้ให้น้องที่ร้านวิ่งไปซื้อเค้ก
มาให้ก็เซอร์ไพรส์น้องไปแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะก็คิดว่าแบบเขาตั้งใจมาอุดหนุนเรา
แล้วเขากำลังจะออกไปก็แบบด้วยด้วยว่าเงินไม่พอก็เลยให้ให้ไปเรียกกลับมาทานแค่นั้นเลยค่ะ ดีใจมากค่ะ ยิ่งเห็นแบบคน แชร์เยอะแล้วมาขอบคุณแทนแบบคุณพ่อกับน้องแบบเยอะมากๆ เราก็แบบ ไม่คิดว่าจะขนาดนี้ว่าแบบอาหารมื้อหนึ่งสำหรับเราเราคิดว่าแค่อาหารมื้อเดียวแต่แบบสำหรับบางคนคือทำให้คนอิ่มตกใจด้วย ทั้งประเทศเลย ไม่คิดว่ามันจะแบบขนาดเนี้ยค่ะ ก็ดีใจมากๆ อื้อหือ
ที่ร้านเนี่ยบอกว่าก่อนที่ตอนคุณพ่อกับลูกสาวทานเสร็จอะ
ค่ะ แล้วทางร้านไม่ได้คิดสตางค์อะไรอยู่แล้วเนี่ยนะฮะก่อนจะไปเนี่ยบอกกับพนักงานนะ
บอกถ้าแม่น้องเบลล่าอยู่เนี่ยคงจะดีกว่านี้
ก็เลยไม่แน่ใจว่าคุณแม่ ไปไหนแบบไหนอะไรยังไงนะฮะ
แต่ว่าเอาเป็นว่ามีคนสองคนคุณพ่อกับลูกสาว
ใช่ค่ะซึ่งที่ร้านเนี่ยเขาบอกว่าทางร้านเนี่ยคิดค่าอาหารต่อหัวคือสองร้อยสามสิบเก้าบาท
ส่วนเด็กที่สูงเกินหนึ่งร้อยเซนติเมตรเนี่ยจะราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท
ถ้าสูงไม่เกินเนี่ยทานฟรีพอดีว่าน้องอะส่วนสูงเกินหนึ่งร้อยเซนติเมตรแล้วไงคะ
มันก็เลยต้องมีราคาคุณพ่อ ราคาคุณพ่อแล้วบวกเด็ก
ใช่คุณพ่อคงเตรียมมาแค่ราคาของคุณพ่อคนเดียวอะค่ะ

ลองฟังพนักงานในร้านวันนั้นหน่อยดีไหมคะ
พ่อน้องเขา เงินไม่พอค่ะเขาก็เลยบอกว่าเขาขอรอข้างนอกได้ไหมให้น้องเข้ามานั่งทานคนเดียว
แล้วทีนี้พี่เจ้าของร้านเขารู้เขาก็เลยแบบว่าให้มานั่งทั้งสองคนเลย
แล้วทีนี้พ่อเขาก็บอกว่าดีใจจังเลยที่ได้ฉลองวันเกิดให้ลูกแล้ว
แล้วทีนี้พี่เขาก็รู้ว่าวันเกิดน้องพี่ก็ให้ไปซื้อเค้กมาให้น้องอะค่ะ
แล้วก็พอตอนเช็คบินอะไรอย่างนี้ค่ะก็เลยบอกเขาว่าวันนี้เป็นวันเกิดน้องเจ้าของร้านก็ให้ทานฟรีค่ะ
เวลาที่ว่าเขานั่งทานค่ะเขาป้อนลูกเขาตลอดเลยแบบมอบความรักความอบอุ่นให้น้องได้ดีมากอะค่ะ นี่ค่ะ
จริงเราก็อยากจะไปพูดคุยกับพ่อลูกคู่นี้เหมือนกันนะแต่ว่าคุณพ่อบอกว่าเออไม่ได้อยากออกสื่ออะไรนะคะ
เขาเป็นชาวบ้านอยู่ที่ตำบลป่ายุบในอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองนะคะ
น่ารักมากเลยนะคุณพ่อออกมาก็กอดลูกเห็นไหม
ขอบคุณจริงฮะเจ้าของร้านคุณพานุมาตรนะฮะฮาโหลชาบูที่ระยองนะ
นี่ขณะพนักงานที่ร้านเล่าให้เราฟังเนี่ยคือเล่าไปน้ำตายังแทบไหล